เมล็ดมะม่วงหิมพานต์อบเนยสามสิบกรัมครับ
อันนี้ถั่วลันเตาแพ็คหนึ่งมีหกห่อ

ของผมเป็นถั่วลันเตากรอบแบบกระป๋องนะฮะ

ถั่วจากกรีนนัททั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ

เพราะว่านุ้ยเขาเคยอยู่ในป่าหิมพานต์มาก่อน แล้วพอ อ๋ อ
แล้วไปอยู่กับทศพลเหรอไปทำเสียงกิ้งกา
กิ้งกือกิ้งกากิ้งกือจิ้งจกตุ๊กแก
ไปร้องอยู่ผัวผัวผัวผัวผัว ไม่ใช่ชะนี

เป็นไงเพิ่มความสับสนเข้าไปอีก

ตอนนี้ตัวช่วยคุณเหลืออีกหนึ่งตัวช่วยเท่านั้น

ตัวสุดท้ายที่คุณมีคือให้เป๊กตัดข้อที่แพงออกให้คุณ

คุณตัดสินใจแน่วแน่แล้วใช่ไหมคะว่าคุณจะใช้ตัวช่วย

หรือไม่ใช่คะ ถ้าคุณใช่คุณตีลังกาเอาตัวช่วยมาให้ดิฉันเลย ใช่ค่ะ
ข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้าเลย

ตัวช่วยตัวสุดท้ายของคุณค่ะคุณเจมส์และคุณนุ้ย

ขนาด สี่สิบ กรัม แพ็คหกถุง

คือราคานี้ค่ะ

ตอนนี้เหลือเม็ดมะม่วงกับถั่วลันเตาอบกรอบ

คุณยังไม่เคยมีใครใช้ตัวช่วย
แล้วตอบผิดกลับบ้านมือเปล่ามาก่อน

เม็ดมะม่วงมันแพงแต่มันสามสิบกรัม
แต่ถั่วเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบกรัม

เป๊กจะเฉลยที่ คุณไม่ได้เลือก

ถั่วลันเตาอบกรอบรสมาตรฐานแบบกระป๋อง

ต้องถูกกว่ายี่สิบสามบาท
ข้อนี้เป็นการใช้ตัวช่วยให้เป๊กตัดข้อที่แพงออกให้ด้วย
และนี่คือคำตอบที่คุณนุ้ยและคุณเจมส์เลือก
ราคาถั่วลันเตาอบกรอบอยู่ที่

จุดยี่สิบห้าสตางค์

และสิ่งที่คุณถกเถียงกันไปถกเถียงกันมาว่า
เม็ดมะม่วงหิมพานเป็นสินค้าที่แพงที่สุด

วันนี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

ใช้ตัวช่วยด้วยอะแต่น่าเสียดายทั้งคู่ตอบผิด

อยากเอาไปกิน ตอนแรกคุณนุ้ยเห็นได้ยินเสียงว่าว่าแล้วคืออะไร ใครใครเป็นพูด ว่าแล้ว อะแล้วทำไม สามอย่างหนู จะจะ ตอบอันนี้
คุณไม่เลือกอะ พี่เขาเลือก ทำไมขาล่ะ ใช้ตัวช่วยด้วยโอ้เสียดายขอบคุณคุณเจมส์และคุณน้อยด้วยค่ะสวัสดีค่ะ ใครรู้บ้างว่าค่า
ชุดว่ายน้ำที่สวนสยามทะเล

ชุดว่ายน้ำชายขายาว สอง ชุดว่ายน้ำหญิง
แบบวันพีช สาม ชุดว่ายน้ำลายแฟชั่นไซส์ S ถึง L กดติดตามกดไลค์
ก็แชร์คำถามแล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
แล้วรอรับ gift voucher มูลค่าห้าร้อยบาท

ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
เวลา สิบเก้า นาฬิกาทางเฟซบุ๊ก
แกงป่วนด้วนราคา

คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง
นี่อย่าบอกนะว่าพาแม่มากายภาพบำบัดอะ

นะ เด็กนะ โอ้โหสเกิร์ตยื่นออกมาเลย คุณเอ้ย อะไร เออ
แฟนจริงเหรอ ขอแก้มไปดูดิจริง

จะอายเลยหอมให้เด็กมันดู
ไม่เอาอายอายอายอาย